สื่อของเกาหลีใต้นะครับก็มีการประโคมข่าวนะครับว่าศาสลักหายประโคนนักเตะ
ดีกรีทีมชาติไทยของสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ดได้รับความสนใจ
จากสโมสรชุนบุคคลไดมอเตอร์ทีมแชมป์เคลีกจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ
ก็ยังเป็นกระแสที่เป็นข่าวลืออยู่นะครับว่าสโมสรชุนบุกฮอนไดมอเตอร์ทีมแชมป์เคลีก
สำหรับประเด็นนี้ถูกจุดขึ้นมาจากนักข่าวชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งนะครับ
จากนั้นประเด็นดังกล่าวเนี่ยได้รับการพูดถึงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ทั้งนี้หากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริง
จะทำให้สหรัฐหายประโคนกลายเป็นนักเตะโคต้าอาเซียนคนแรก
แล้วก็จะกลายเป็นนักเตะไทยคนที่สอง
ไปค้าแข้งในหลีกสูงสุดของเกาหลีใต้

แต่อย่างใดสำหรับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์
ส่วนกรณีกรุงเทพมหานครนะครับ
ออกประกาศปิดสถานที่เสี่ยง
โดยมีผลตั้งแต่วันที่สองมกราคมเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งสถานที่ปิดนั้นรวมไปถึงสนามแข่งขันทุกประเภท
ที่มีสนามเย่าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครโดยตรงนะครับ
ดังนั้นนะครับทางสมกีฬาฟุตบอลจึงจำเป็นจะต้องหารือกันอีกครั้ง
โปรแกรมการแข่งขันทั้งสองสโมสรจะต้องแข่งขันในบ้านนั้น

หรืออาจจะต้องแข่งขันแบบปิดไม่ให้ผู้ชมเข้าชมเช่นเดิม
เหมือนสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ว่าจะมีความชัดเจนในช่วงต้นสัปดาห์
เนื่องจากทั้งสองสโมสรนะครับ
มีโปรแกรมจะต้องแข่งขันในบ้านหลังวันที่เก้ามกราคมที่จะถึงนี้นะครับ